มาดูอีกหนึ่งคดีนะคะที่เราตามกันมาเป็นศึกระหว่างแม่ชี
กับทางเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าแม่ชีเขาก็ไปร้องสำนักพุทธ
ว่าเขาถูกเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเขา
หาเขาคบกันมาสี่ห้าปี
แล้วก็เป็นลักษณะของมีผลประโยชน์ขัดแย้งกันภายในวัดหรือเปล่า

แต่ว่าแม่ชีเขาก็บอกว่าขอตอบข้อสงสัยหน่อย
ที่พอมีการนำเสนอข่าวไปแล้วคนสงสัยว่า
ถ้าแม่ชีไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเจ้าอาวาสวัดสุกิมจริง
จริงนะถ้ามันจริงเนี่ยแล้วคุณยังเป็นแม่ชีอยู่เหรอ?
คุณยังนั่งขาวห่มขาวมาออกข่าวแบบนี้ได้เหรอ
ก็คุณก็บอกจากปากคุณเองว่าจริงอะ

ผมก็สงสัยว่าความเป็นชียังไม่หมดไปเหรอ
เขามาชี้แจงเพราะว่าคนว่าเขาเยอะเขาบอกแบบนี้นะคะ
แม่ชีคนนี้ก็มาชี้แจงบอกว่า
พอหลังจากไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมเนี่ยนะ

แต่ว่าเขาก็ไปปรึกษาพระอาจารย์รูปหนึ่ง
พระอาจารย์รูปนี้ก็เลยให้คำแนะนำว่างั้นก็บวชใหม่สิ
ก็บวชใหม่สิก็มันจบเรื่องไปแล้วอะ

ทีนี้ก็เลยบวชใหม่ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาก็ยังบัญชีอยู่นะ

ผมว่ากฎของสงฆ์กับชีก็คงไม่ได้ต่างกัน
แง่ของการอาบัติปราชิกอะค่ะ
การมีเพศสัมพันธ์คุณเขียนมาสอน
จะกับผู้ชายผู้หญิงกับคนกับสัตว์อะไรก็แล้วแต่ของพระของชีของสมเนรเนี่ย
มันอาบัติปราชิกคือพ้นจากความเป็นพระทันทีพ้นจากความเป็นชีทันที

เนี่ยเขาบอกว่าเขาพ้นไปแล้วเขาไปปรึกษาพระอาจารย์เขาก็เลยบวชใหม่
แม่ชีคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาขอแจ้งความเลยคราวนี้
ไม่ได้แค่ยื่นเรื่องที่สำนักพุทธแล้ว
ดำเนินคดีกับเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม
เพราะว่าทางวัดเขาสุกิมเนี่ยมีหนังสือออกมา

ชีบอกเสียชื่อนะแบบนี้
วันนี้ก็คือท่านเจ้าวาดที่เป็นผู้ที่เป็นคู่กรณีกันอยู่นั่นแหละ
ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ท่านก็ออกประกาศห้ามเข้าวัด
ใช่ค่ะเนี่ยก็เลยไปติดประกาศไว้
ชีก็เลยแจ้งความเลยบอกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงครับ
แม่ชีเขาก็ไปปรึกษากับทางที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
นะคะเขาก็เลยไปกันที่สถานีตำรวจภูทรพุทธมนตรนะคะดำเนินคดี
จริงแล้วหนังสือจากวัดเขาสุกิม
เขาลงเลขที่ ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ ห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ก็นานแล้วสิ นานแล้วค่ะไม่ใช่อันใหม่ค่ะ

เรื่องก็คือห้ามรับแม่ชีเข้ามาอยู่ในวัด
มีชื่อมีอะไรชัดแล้วก็ติดประกาศไว้ทั่ววัด
ชีก็เลยบอกว่ามันเสียชื่อเธอก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร

แปะชื่อเธอไว้รอบวัดห้ามเข้าวัดแบบนี้ได้ยังไง
ตอนนี้ที่กลับมาร้องอีก
เพราะว่ามีคำสั่งวัดเขาสุกิมที่ ยี่สิบทับสองห้า
เรื่องห้ามรับแม่ชีเข้ามาพักอาศัยในวัด
หรือไม่ให้เข้าวัดเลยที่วัดเขาสุกิมเนี่ย
ซึ่งดิฉันเนี่ยในวัดเขาสุกิมเนี่ยนะคะ

วันที่เขาออกคำสั่งนี้ดิฉันไม่ได้เข้าไปในวัดนะคะ

นี่เป็นคำสั่งที่โดยมิชอบตามกฎหมายด้วยนะคะ

เขาเป็นรักษาการดิฉันก็ไม่ได้รู้
เขาเป็นเจ้าอาวาสดิฉันก็ยังไม่ทราบเลย

เป็นเจ้าอาวาสที่มารังแก่ผู้หญิงเนี่ยค่ะ

ก็ส่วนประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมที่แม่ชีคนนี้เขากล่าวหานะคะ
ชีคนนี้ก็ยังยืนยันนะคะวันนี้ยังยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงมีความสัมพันธ์ในลักษณะเชิงชู้สาวกันจริง
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้า
แล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาเนี่ยเธอก็ร้องเรียนเรื่องนี้มาตลอด
แต่ไม่เห็นมีหน่วยงานไหนเรียกไปถามเรียกไปคุยเลย
ก็เนี่ยค่ะก็เลยมองว่าเหมือนกับไม่ได้รับความเป็นธรรม
ตอนนี้ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมจะเอาเรื่องเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมให้ถึงที่สุด
แล้วก็ประเด็นที่คนสงสัยว่าอ้าวถ้ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเจ้าอาวาสจริงที่แม่ชียืนยันว่าจริงเนี่ยนะ
แล้วจะยังเป็นชีอยู่หรือเปล่ายังนุ่งขาวห่มขาวแบบนี้ได้เหรอเนี่ยค่ะ
ชีบอกว่าก็ปรึกษากับหลวงพ่อท่านหนึ่งที่เคารพอย่างที่บอกคุณภาคภูมิคุณผู้ชมไปแหละ
เนี่ยปรึกษาหลวงพ่อท่านหนึ่ง

พ่อท่านนั้นก็ทราบเรื่องท่านก็เลยบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวหลวงพ่อรับเป็นพระอุปชาให้ก็บวชใหม่แล้วกัน
แต่ไม่ได้บอกชื่อมานะว่าพระรูปไหนนะแต่ก็บอกเป็นหลวงพ่อท่านหนึ่ง
อันนี้ทั้งหลวงพ่อทั้งพระอุปชาอะไรนี่จะซวยไปด้วยนะ
ชีก็เลยบอกว่าดังนั้นตอนนี้ก็ไม่ได้หลอกลวงคนอื่นว่าเป็นชีนะ
เพราะยังเป็นชีอยู่จริงบวชใหม่แล้วนะคะ

มุมของเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็เอาหลักฐานเป็นเอกสารออกมาชี้แจงเลยนะคะ
มีรายละเอียดชัดเจนว่ามีการพิจารณาสอบสวน
เรื่องที่เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมถูกร้องเรียนในข้อหาต่างแล้ว
เขาตรวจสอบกันมาแล้วแล้วมันไม่จริง
แล้วก็ยืนยันว่าการที่ใช้กำลังบังคับมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
ตามที่แม่ชีกล่าวหาเนี่ยมันไม่จริง
ประเด็นนี้เคยถูกพระรูปหนึ่งร้องเรียนต่อเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรี
แล้วเขาตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาแล้ว
เขาตรวจสอบสอบสวนกันไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วว่า
เรื่องต่างเหล่านี้มันไม่จริง
ตามที่มีการร้องเรียนไปเขาก็เอาเอกสารมาให้ดูว่าเขาสอบสวนกันไปแล้ว
โดยบอกว่าเป็นการร่วมกันของกลุ่มผู้ที่เสียผลประโยชน์
หลังจากที่เจ้าวาดรูปปัจจุบันได้เป็นเจ้าวาด
แล้วมีกลุ่มพระกับกลุ่มผู้ที่เป็นผู้ที่อยู่ในวัดและเสียผลประโยชน์
ก็เลยไปเอาแม่ชีคนนี้มาทำเรื่องทำราวเพื่อจะใส่ร้ายป้ายสี
แล้วก็มีข้อมูลจากวัดอื่นบอกว่าแม่ชีคนนี้ก็ชอบมีพฤติกรรมแบบนี้
ตีสนิทกับพระผู้ใหญ่แล้วก็ไปไถเงินขอเงินแล้วก็ชอบกุเรื่อง
ก่อให้เกิดความเสียหายก็เป็นเรื่องสองมุมอยู่ตอนนี้นะคะ